ต่อกันที่เรื่องอีกเรื่องที่น่ายินดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เขาบอกว่ายินดีไปด้วยกังวลใจไปด้วย
สำหรับพี่เรแมคโดนัลนะคะวันก่อนเนี่ยได้ออกมาพูดไปแล้วว่า
กำลังจะมีข่าวดีใช่ไหมสำหรับแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมาตั้งสิบเอ็ดปีเนี่ยคุณ
แล้วก็เห็นว่ากำลังจะเป็นว่าที่คุณพ่อแล้วก็ว่าที่คุณแม่ด้วยนะคะ
พี่เรย์บอกว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเรียกว่างานแต่งก็ไม่เชิงค่ะ
ถือว่าเป็นการทำพิธีต่างแบบง่ายตามธรรมเนียมดีกว่า
ตั้งคันลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันก็น่าดีใจค่ะคุณแต่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เขากังวล
เพราะว่าภรรยาค่อนข้างอายุเยอะแล้วนั่นเองนะคะ

แต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกวันที่เราอยู่กับเขามันโอเค
เพราะเรา เขาเป็นทั้งทั้งแฟนทั้ง
จะเรียกภรรยาก็ได้นะ กำลังมาฮะใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ ประมาณสี่ห้าเดือนใช่ดีใจอะหนึ่งแน่นอนที่สุด น้อยยังครับพี่ กำลังมากำลังมานี่คือมาแล้ว มาแล้วอยู่ในท้องแล้ว กี่เดือนแล้วครับ

ว่า ก็ เขาเรียกว่าอะไรอีกอันหนึ่งถ้าบอกตรงเลยก็คือ
ก็เสียวก็คือมันก็ลุ้นตลอดทุกครั้งที่เช็คนึกออกป่ะ
เพราะว่าเพราะว่าแหม่มเขาก็อายุเยอะแล้ว
เฉพาะที่ เป็นคุณแม่ที่มีอายุมากขึ้นมาหน่อย
คุณแหม่มคือกำลังจะแตะหลักสี่แล้วแหละ
ทางการแพทย์เขาบอกว่าคุณแม่จะแข็งแรงอย่าให้เกินอายุสามสิบต้นประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าสี่สิบก็ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าทางการแพทย์เดี๋ยวนี้โอ้โหเทคโนโลยีล้ำสมัย
แล้วก็ถ้าดูแลเอาใจใส่ก็ขอให้น้องปลอดภัยแข็งแรง